คุณผู้ชมลงไปที่สุมราชธานีครับ
มีเหตุการณ์ที่ผู้ต้องหาซึ่งเป็นสาวชาวเมียนมาร์
ถูกจับนะฮะแล้วก็เตรียมที่จะส่งกลับประเทศ
แต่ว่าระหว่างถูกคุมขังในสพบผุดที่สุราช
ในดาบตำรวจเนี่ยนะเอาตัวเธอมาไปข่มขืนในป้อมจราจรซึ่งอยู่ใกล้กัน
มขืนเสร็จเอาตัวกลับไปขังเหมือนเดิม
เธอก็เก็บความทุกข์ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นกับเธอในใจ

เธอก็เลยบอกญาติว่าถูกดาบตำรวจคนนี้ข่มขืน

นำไปสู่กระบวนการเอาผิดกับนายตำรวจนายนี้
ก็คือดาบตำรวจวัชรินสินสโมสรผู้บังคับหมู่งานสืบสวน
ปฏิบัติหน้าที่สิบเวรประจำสพบผุดจังหวัดสุมราชธานี
ไปก่อเหตุอื้อเช้าครับนำผู้ต้องหาสาวชาวเมียนมาอายุยี่สิบเอ็ดปี
ขออภัยชาวเมียนมาอายุยี่สิบเอ็ดปี
ที่ถูกขังในห้องขังเพื่อรอผลักดันกลับประเทศ
เอาตัวไปข่มขืนในป้อมจราจรซึ่งอยู่ใกล้กัน
ช่วงกลางดึกของวันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา
ผู้หญิงคนนี้นะเขาไปแจ้งกับญาติญาติมาเยี่ยมไง
ญาติก็เลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งจำรวจในโรงพักนี่แหละ

นะฮะคุณผู้ชมนะฮะโอ้โหเป็นเหตุการณ์นี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย ใช่

ฮะล่าสุดนะฮะพลตำรวจตรีสาธิตพลพินิษ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุมราชธานีบอกว่า
ได้รับรายงานจาก ผู้ที่ สอบสวนแล้ว
นะฮะจากพันธุ์ตำรวจเอกยุทธนาสิริสมบัตินะฮะ
เป็นผู้บังคับการสพบผุดว่าเหตุการณ์นี้มีมูลความจริง
เขาใช้คำว่าน่าจะมีมูลความจริง
พนักงานสอบสวนก็เลยแจ้งข้อหาดาบตำรวจวัชรินไป
ในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวหญิงอื่นซึ่งมิใช่ภรรยาของตน
และขณะนี้นำตัวไปฝากขังที่ศาลเกาะสมุยแล้ว
ในส่วนของการดำเนินการทางวินัยเนี่ยนะฮะ
พลตำรวจตรีสาธิตบอกว่าได้มีการออกคำสั่งให้ดาบตำรวจวัชริน
ออกจากราชการไว้ก่อนนะฮะแล้วก็มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
สอบสวนวินัยร้ายแรงให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวัน
ถ้าผลออกมาผิดจริงจะลงโทษลงดาบให้มันหนักขึ้นตามผลที่ออกมาต่อไป
แต่ตอนนี้ถือว่าดาบตำรวจวัชรินเป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหาเท่านั้น
แต่ผมเชื่อนะว่าในสถานีตำรวจมันต้องมีกล้องวงจรปิด ใช่
ถ้าเกิดเอาตัวเขาออกจากห้องขังภาพมันต้องชัดเจนอยู่แล้ว
ว่าเอาออกไปทำไมเอาออกไปทำอะไรตั้งแต่ตอนไหนเมื่อไหร่กี่โมงกี่ยาม
ในส่วนของการเยียวยาผู้เสียหายล่ะครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกหญิงสิริกุลกริจพิทยาบูล
เป็นรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านก็บอกว่า
ตอนนี้ได้ประสานกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ให้ไปช่วยเหลือผู้หญิงคนนั้นซึ่งเป็นผู้ต้องหาคนนั้นแล้ว
พร้อมส่งตัวไปตรวจร่างกายแล้วก็สารคัดหลัง
ถึงแม้จะเป็นผู้ต้องขังเป็นต่างด้าวก็ตาม
แต่ว่าต้องช่วยเหลือเยียวยาอย่างเต็มที่ตามหลักที่เขาควรจะได้รับนะครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมความคืบหน้าล่าสุดในวันนี้เลยนะฮะ
ท่านพลตำรวจตรีสาธิตพลพินิษฐ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี

เตรียมเดินทางไปสอบสวนในจุดเกิดเหตุด้วยตัวเองเพื่อติดตามคดีนี้
พร้อมให้กับเจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานทั้งหมดนะฮะ

นะขณะเดียวกันก็มีรายงานด้วยว่าดาบตำรวจวัชรินทร์ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย
ได้ประกันตัวจากศาลเกาะสมุยไปแล้ววงเงินสี่แสนบาทตั้งแต่เย็นเมื่อวาน
นะฮะก็ไม่รู้ว่าคดีนี้มันจะเดินหน้าไปถึงอย่างไร

ใช่ค่ะมันจะกลายเป็นว่าผู้พิทักษ์สันติราชมาก่อเหตุแบบนี้ซะเอง